กลับมาติดตามข่าวเย็นไทยรัฐนะฮะเห็นว่าครูวรพรมีเรื่องนี้จะเตือนเหรอ
เตาไฟฟ้า ทำไมครับ เรื่องของเตาไฟฟ้า ที่อยู่ในครัวนะคะคุณผู้ชมคะ
ก็ต้องกลับไปดูหน่อยล่ะค่ะว่าออกจากบ้านมานี่เรากดปิดหรือยัง
เป็นอุทาหรณ์ค่ะเตาไฟฟ้าที่คอนโดมิเนียมเนี่ยมันติดเอง
แล้วมันไหม้ของที่วางอยู่บนเตา
โชคดีค่ะที่นิติบุคคลเนี่ยเข้าไปดูแลได้ทันค่ะ ครับ
อันนี้คือเหตุการณ์จริงนะคะ คือเราอะออกไปข้างนอก
แล้วก็ลืมล็อกเตา แล้วเตามันเปิดเอง
นั่นแหละค่ะ เตามันก็เลยเกิดความร้อน
แล้วก็เผาทุกอย่างที่อยู่บนนั้น
แต่เพลิงก็ดับลงไปได้พอนิติของคอนโดเนี่ยเข้าไปทันนะคะ
ต้องขอบคุณทางนิติคอนโดแล้วก็ช่างของคอนโดนะคะ
คุณ นั่นน่ะสิคะ ได้ยังไง

ทำไมมันถึงเกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้นะคะ
เรื่องนี้มันเป็นคลิปขึ้นมาคุณนิ้งเล่าให้ฟังบอก
ไม่ได้สับคัทเอาท์เตาไฟฟ้า
แล้วก็เผลอวางของเอาไว้บนเตา
หรือจะด้วยสาเหตุอะไรเธอก็บอกเธอไม่แน่ใจ

นิติบุคคลโทรมาบอกว่ามีสัญญาณเตือนที่ห้อง
นิติก็เลยถามว่าเปิดเครื่องใช้ไฟฟ้า

เขาขอขึ้นมาที่ห้องขอรหัสเข้าห้องไป

มันยังเป็นแค่กลุ่มควันอยู่ก็ยังโชคดี

มาเตือนภัยให้กับคนที่ใช้เตาไฟฟ้า
ถ้าลืมถอด ปลั๊ก หลังใช้ งาน อาจจะเป็นแบบ นี้ได้ ค่ะ เตามันก็เลยเกิดความ ร้อนแล้วก็เผา ทุกอย่างที่ อยู่บ
มันเกิดขึ้นได้ยังไงบ้างในกรณีแบบนี้เนี่ยนะคะ
เราสอบถามไปที่อาจารย์ออสนะคะ

คืออาจารย์ออสก็บอกว่าอาจจะเป็นไปได้ว่า
คือเปิดสวิตช์เตาทิ้งเอาไว้โดยที่ไม่รู้อะค่ะ
แล้วมันก็ทำให้เกิดการ ลุกไหม้ขึ้นมานะคะ
ไปฟังเสียงรายละเอียดที่อาจารย์ออสได้ขยายความเรื่องนี้ให้ฟังกันค่ะ
ในเคสนี้ก็คือลืมปิดไฟนะครับ
แล้วก็ตัวเตาแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยมีสิ่งของไปวาง

เอาสิ่งของไปวางแล้วก็ไม่ได้สับสวิตช์ลงนะครับ
เมื่อมันทำงานเนี่ยนะครับมันจะใช้ไฟฟ้ากระแสสลับ สองร้อยยี่สิบ โวลต์เนี่ยนะครับ
มาผ่านขดลวดแม่เหล็กที่อยู่ในนั้นนะครับ
แล้วก็จะสร้างแม่เหล็กขึ้นมาเพื่อให้เกิดไฟฟ้า
เพื่อให้เกิดการสลับคั่วนะฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องมีภาชนะที่มีขั้วอยู่ด้านบนนะครับ

คาดว่าน่าจะมีการเปิดไฟไว้ก่อนเปิดสวิตช์ไว้ก่อน
แต่ว่าตัวเองไม่รู้หรือเปล่านะครับ
ก็คือออกไปแล้วเนี่ยวางของไว้นะครับ
ซึ่งมันยังไม่ทำงานทันทีมันก็จะค่อยสร้างกระแสแม่เหล็ก
เตาแม่เหล็กไฟฟ้านะคะก็เตาแม่เหล็กคือหลายคนก็อาจจะใช้กันเยอะในในช่วงหลังๆเนี่ย
เพราะว่าความสะดวกสบายส่วนหนึ่งคือมันไม่มีความร้อนเกิดขึ้นบนหน้าเตา
เวลาทำอาหารมันก็จะปลอดภัยไม่โดนมือไม่โดนอะไรแต่ความร้อนเนี่ยมันจะไปอยู่ตรงภาชนะเวลาทำอาหารเลย
แต่ว่าตรงนี้ค่ะก็เป็นจุดที่อย่างที่อาจารย์บอกก็ต้องระวังค่ะ
เพราะว่าปิดหรือเปิดเตาเราไม่รู้ได้เลยบางทีเราคิดว่าปิดแล้วแต่มันยังไม่ปิดไงแล้วเอาของไปวาง
พอมันมีองค์ประกอบครบถ้วนความร้อนเกิดนะคะมันก็เกิดกลุ่มควันเกิดไฟขึ้นได้เหมือนกันนะเนี่ยค่ะ
นี่คือเตาที่เกิดเหตุเลยนะครับถ้าคุณผู้ชมใช้เตาลักษณะนี้ก็ระวังระวังหน่อยก็แล้วกันนะครับ ค่ะ